ยังอยู่กันที่เรื่องน้ำท่วมครับคุณผู้ชมคำว่าคุ้นเคยกับชินชา
มันใกล้เคียงกันแต่ถ้าชินชานั่นหมายความว่าเป็นแง่ลบแล้วนะ
ท่วมทุกปีเคยแจ้งไปอบตแล้วไม่ได้รับการแก้
ไขเลยฮะฝนตกทีไรเขารู้เลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
จุดนี้คือซอยข้างโรงเรียนบ้านพุขามหมู่หนึ่งตะบนพุขามอำเภอวิเชียรบุรี
ครับ ชาวบ้านเดือดร้อนหนักจริงคุณผู้ชม
เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วนะ ชาวบ้านทนไม่ไหวถึงขนาดโพสต์ลง
เฟซบุ๊คส่วนตัวเลยเขียนไว้ว่าเรียนชาวบ้านหมู่หนึ่ง
ต่อไปนี้ต้องซื้อเรือมาพายกันแล้วนะคะ นี่ฮะมันเป็นแบบนี้ ทำไมคะ
พี่เบิร์ต จะสัญจรธรรมดาคงไม่ได้แล้วโอ้โ ห
ต้องมีเรือติดบ้านกันแล้วคนไปคอมเมนต์กันเพียบเลยครับ
ส่วนใหญ่บอกว่า มันเป็นปัญหาซ้ำซากฝนตกทีไรท่วมทุกทีเลย
เอาล่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป ก็ไปเจอว่าปัญหามันเกิดจาก
ท่อระบายน้ำอุดตันครับ พอท่อระบายน้ำอุดตัน
ก็น้ำระบายไม่ทันเลยเป็นแบบนี้ เจ้าของ เฟซบุ๊ค คนที่โพสต์เนี่ย
เล่าว่าแถวนี้มันจะมีบ้านอยู่สักยี่สิบหลังนะผู้สื่อข่าว
ต้องอยู่กับปัญหานี้มา เจ็ดแปด ปีละ ที่ผ่านมาพวกเขา
แจ้งไปยังอบตพุขามครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในพื้นที่
แต่ไม่มีการแก้ไขครับ ฝนตกทีไรก็ท่วมประจำเลย
ทั้งเขาเองทั้งชาวบ้านที่ค้าขายอยู่แถวนั้น
พอเห็นฝนตั้งเขามาเริ่มตกปล่อยเนี่ยรู้เลยต้องรีบเก็บของเข้าบ้านแล้ว
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันท่วมชัวร์
แถมซอยนี้ยังอยู่ติดกับโรงเรียนบ้านพุขามด้วยครับ
เอาล่ะพอติดโรงเรียนใครเดือดร้อนล่ะ
เด็กสิครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองเดือดร้อนกันหมดเลย

ผู้ปกครองก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าน้ำท่วมมารับลูกกัน
เป็นภาพที่พวกเขาบอกชินตาไปแล้ว
เขาก็เลยเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊คแบบนี้
อยากจะให้ผู้เกี่ยวข้องรับมารับรู้ปัญหาของชาวบ้านบ้าง

เช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นบอกตรงกันเลย
เวลาจะเข้าจะออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยลำบากจริงครับ ลำบากนะ
ลำบากค่ะ ก็น้ำมันท่วมก็เลยถ่ายอะสงสารเด็กน้อยนักเรียน ขายของอยู่ค่ะ ขายโอ้ขายยังไม่ทันหมดเลยเก็บเข้าบ้านน้ำมันท่วมก่อน ช่วงนั้นเราทำอะไรอยู่ ของขายได้ไหม มาตอน
มันก็ท่วมอย่างเงี้ยเนี่ย รถเรือสัญจรก็โอ้โหลำบาก เด็กนักลงนักเรียนไปเรียนก็ลำบากเนี่ย แล้วทำยังไงมัน
ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเลยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะชาวบ้านอะ โอ้ฟังจากน้ำเสียงชาวบ้านเขา

ปลงอะฮะเออใช่เลยพี่ปุ้ยเขาปลงจริง
ค้าขายได้แป๊บเดียวฝนมาต้องรีบเก็บของแล้ว

นอกจากนี้ครับยังมีหมู่บ้านในตำบล
นี่ก็น้ำท่วมซ้ำซากเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลยคือ

เขาซื้อเตรียมไว้เลยครับไว้พายเข้าออกกันแล้วนะครับ
ใช้เรือแทนรถแล้วนะคะคือ
ภาพเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านน้องนักเรียนรู้สึกชินชาได้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องไม่ชินชากับปัญหานี้นะ
อบตพุ ขามฝากไว้ด้วยเมื่อสักครู่ที่เขาบอกไปว่าแจ้งไปแล้วนะ ค่ะ
แต่ไม่มีใครเข้ามาแก้ไขเลยครับ
อะไรนะคุ้นเคยชินชาจนมาถึงปลง